คุณปั่นจักรยานผิดเวลา

แม่บ้านคนหนึ่งโดนมอเตอร์ไซค์ตำรวจปาดหน้าป๊า
คุณปั่นจักรยานผิดเวลานะ

ไม่รู้แหละแต่ตอนนี้เขาไม่ให้ปั่น
คุณต้องจ่ายเงินห้าพันบาทนะคุณแม่บ้าน
ถ้าไม่อยากจะไปโรงพักอะ
เอาล่ะสินางออนอุมาครับอายุห้าสิบสี่ปี
พี่เขาอายุห้าสิบสี่ปีไปแจ้งความกับร้อยเวร
สพพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

ตอนไหนอะ สี่โมงครึ่งในเวลากำลังนั่งดูข่าวเราอยู่
สี่โมงครึ่งมันมีกฎหมายห้ามปั่นตอนสี่โมงครึ่งเหรอคะ ไม่รู้
ไม่รู้ปั่นจักรยานแต่จะกลับบ้านหลังเลิกงาน
ในซอยสุขสวรรค์หกสิบหก หรือปากซอยย่อยผู้ใหญ่ดำรง
พระประแดงบริเวณสะพานข้ามคลองขุดเจ้าเมือง
ผู้เสียหายพาตำรวจไปชี้นี่พอไปชี้ค่ำหน่อยแล้ว
บอกนี่คุณตำรวจตรงนี้แหละนะที่แล้วก็ยังมีกล้องวงจรปิดนะ
จากโรงแรมใกล้ที่เกิดเหตุ อยู่ด้วย
พี่เขาเล่าบอกว่าคนร้ายเหรออายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้าบอก
ผมเป็นตำรวจ ขู่เลยนี่คุณปั่นจักรยานผิดเวลานะ
เธอก็ถามถามว่าคุณวราพรมีข้อหานี้ด้วยเหรอ
นะครับเธอก็เลยขอโทษถ้างั้นขอโทษแล้วกันนะ
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับไม่ยอมบอกลงจากรถมาเลย
แล้วจ่ายค่าปรับมาห้าพันบาทถ้าไม่อยากเสียเวลา
เธอจะหยิบโทรศัพท์โทรหาเจ้านายคนร้ายบอกไม่ ต้องโทรคุณไม่ต้องโทร ค่ะ
บอกให้รีบไม่งั้นจะใส่กุญแจมือเลยนะ นั่น ค่ะ
พาไปกดเงิน พาไปกดเงินด้วยบริการด้วย
ต่อลองจากความผิดฐานเมื่อกี้นี้นะ
ปั่นจักรยานผิดเวลา ลดให้เหลือ สองพัน
ลดให้เหลือสองพันพอคนร้ายได้เงินก็ทิ้งพี่

จะรอขึ้นสะพานนะคะ แล้วพอดีเขามา

เขาก็จอดแล้วเขาก็ขับมอไซค์มาปาดหน้ารถจักรยาน
แล้วบอกจอดจอดเป็นตำรวจ
จอดจอดทำไมเหรอคะผมเป็นตำรวจ
คุณผู้ชมเม้นต์มาในไลฟ์บอกว่ากฎหมายบ้าบอ

ปั่นจักรยานผิดเวลามีที่ไหนแล้วนี่นี่คือผู้ ก่อเหตุ ค่ะ

ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงที่พาไปกดเงิน
เป็นไปได้เป็นไปได้อ๋อตอนแรกนึกว่ามีคนซ้อนมาด้วย
ล่าสุดตำรวจนะลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะ
ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายก่อเหตุ

ก็ไปพบหลักฐานขณะที่ผู้ก่อเหตุนะครับ
พาผู้เสียหายซ้อนเมื่อกี้ที่ดูกล้องไปนะฮะ

ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วอยู่ระหว่างการติดตามตัว
เพราะเป็นเหตุการณ์ที่แม่เย้ยกฎหมายไม่พอนะฮะ